ต่อไปเรื่องอะไรนะใครท้องใครไส้ใครทำแท้ง
บอกว่าดาราหน้าใสวัยใสกระต่อเป็นแฟนกันหน้าคล้ายกันเนี่ย
อยู่ดีก็มีการแบบเฮ้ยท้องก่อนแต่งพลาดไปแล้วมีการจูงมือกันแอบลับไปโรงพยาบาลไปทำแท้ง
ซึ่งแฟนหน้าใสที่เขาแบบหน้าคล้ายกันอัพรูปกันบ่อยๆช่วงเนี้ยก็ ปันปันปอปอ

เออมาร์ชปันปันเขาก็เลยออกมาเคลียร์เรื่องนี้ซะหน่อยเป็นยังไงติดตามค่ะ
อยู่ดีๆก็โดนนักเลงคีย์บอร์ดเล่นงานเข้าซะแล้วนะคะสำหรับสองนักแสดงคู่รักวัยรุ่นอย่างมาร์ชจุฑาวุฒิแล้วก็ปันปันสุทัศตาค่ะ
เว็บไซต์แห่งหนึ่งเขียนข่าวพาดพิงในลักษณะบอกใบ้ว่า นักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง ชื่อเล่นสองพยางค์ที่มีแฟนหน้าคล้ายกันตั้งครรภ์ในวัยเรียน

ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันชื่อเฟื่องระดาค่ะนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัดสินใจจบปัญหาด้วยการทำแท้ง
หลายคนเนี่ยแน่นอนพุ่งเป้าไปเลยที่มาร์ชแล้วก็ปั่นๆนะคะ

ฝ่ายชายยืนยันเลยนะคะบอกว่าไม่ใช่คู่ของตัวเอง
ใครจะหน้าคล้ายกันมีตั้งหลายคน
ส่วนตัวก็บอกว่าไม่ได้ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ

เจ้าตัวเองมีการพูดคุยกับปันไปแล้ว
ซึ่งปันเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ
แล้วก็ส่วนใครที่บอกว่าแหมปีใหม่แบบนี้
สองคนคงจะไปสวีทกันแน่นอน

พอดีว่าปันไปกับครอบครัวที่บ้านไปต่างประเทศนะคะ
ส่วนมาร์ชเองก็ทำงานอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ

ก็ไม่จริงครับไม่จริงอยู่แล้วครับ
ผมเป็นห่วง ฝ่ายฝ่ายปันมากกว่าครับ

แล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องราวมัน

แล้วมัน มันค่อนข้างจะทำให้เอ่อ

แต่ก็ถามมาแล้วเขาก็โอเคก็ไม่เป็นไร
ผมงงว่าทำไมเขาเขียนเรื่องราวอะไรขนาดนั้น
ที่เขาไม่รู้ว่าเอามูลความจริงมาจากไหนเลยอะไรอย่างนี้ครับ

เราทำอะไรเราก็พยายามบอก
คุณพ่อคุณแม่น้องก็พยายามให้บอกอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ